ดูคลิปหนึ่งที่ผู้ชายคนหนึ่ง
อยากเป็นตำรวจจราจรหรือเปล่า
ทำไมถึงไปยืนโบกรถอยู่กลางถนนแบบนี้
ไม่ใช่อะไรคุณผู้ชมกลัวว่ารถมันจะมาทับ

คนก็เยอะ เอา

อ๋อเขาอยากเป็นคนโบกรถนี่หว่า
ตำรวจเรียกแล้ว

งั้นไปซ้อมโบกที่โรงพักก่อนละกัน

นี่ค่ะจุดตรงนี้เป็นถนนมิตรภาพ
ช่วงตำบลกลางดงที่ปากช่องนครราชศรีมา

มองไปที่ถนนเอ๊ะผู้ชายเสื้อแดงนี่

ไปโบกไปกวักอยู่กลางถนนแบบนี้

แล้วเขาก็เลยบอกไงว่าอยากเป็นตำรวจก็ไม่บอก

รถบรรทุกรถสิบล้อมันเยอะนะ

แล้วทุกคันที่ขับผ่านเนี่ยคือเขาก็กังวลแหละ

ตำรวจโรงพักกลางดงมาเรียกตัวไป

ท่าทีที่แบบจะสลดอะไรเลยนะ
คุณสืบสกุลเหมือนกับเจอเพื่อนร่วมอาชีพ

เดินเข้าไปหาคุณตำรวจแล้วก็ยกมือไหว้

ขึ้นรถขึ้นรถก็เดี๋ยว
คงเอาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
แล้วหลังจากนั้นจะติดต่อญาติให้มารับตัวนะคะ
คงจะต้องไปตรวจเรื่องสุขภาพก่อน
ว่าเขามีอาการยังไงด้วยหรือเปล่านะคะ